เอาไปดูคู่นี้กันบ้างคู่นี้ยังไม่มีลูกนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ายังอยากจะมีตอนนี้หรือเปล่า
เขาไปกระชับความสัมพันธ์ทริปที่ญี่ปุ่นกันมาค่ะ
สำหรับสาววุ้นเส้นแล้วก็คุณชาคริส
แต่ว่าวุ้นเส้นบอกเลยว่าจริงก็กระชับกันก่อนไปแล้วแหละ

ไม่รู้เหมือนกันถ้าได้เขาก็บอกแล้วมั้งเนี่ยหรือเขาไม่บอกเราล่ะเออเนี่ยเพิ่งเข้า
เขาเพิ่งจะเดินทางกลับมาไทยไม่กี่วันนี้เอง
เมื่อวานนี้เองคุณเออวุ้นเส้นวิริธิภาก็ตรงดิ่ง

รับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่แนบแน่นมากขึ้น
แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่พิเศษอะไร
แต่ว่าคุณชาคริสครับครับ
คุณแจ๊คคิดครับเขาก็ยังมีความโรแมนติกให้ตลอดเวลา
ซึ่งวุ้นเส้นตั้งใจว่าหลังจากที่กลับมา
จะพยายามหาเวลาให้กันและกันเพิ่มขึ้น

ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาชีวิตคู่ที่ทั้งสองคนเผชิญอยู่นั้นน่ะ
มันไม่ได้เกิดจากเรื่องของเวลาเพียงอย่างเดียว
มียอมรับด้วยว่าตอนนี้ก็มีงานคู่ติดต่อเข้ามาพอสมควรแล้วนะ
รูปไม่ค่อยหวานเท่า

ไม่หวานเท่าไรไม่หวานเท่าความรู้
ก็มีหวานบ้างมีแบบน้องแง้งบ้างตามภาษาอะไรอย่างนี้
มันก็ผ่านช่วงเข้าใจมาแล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไปเที่ยวครั้งนี้
มันก็แบบไม่อยากให้คนคิดอะไรมาก
ก็แค่เป็นทริปหนึ่งที่เราแบบอยากจะไปพักผ่อนกันไปสนุกกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
จริงมันก็ดีขึ้นค่ะจริงมันก็ดีขึ้นตั้งแต่ก่อนไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ยิ่งดีก็คิดว่าน่าจะมีทริปต่อไปอะไรอย่างนี้
แค่ไปเที่ยวกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันก็โอเค
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราก็สู้กันเต็มที่อะไรอย่างนี้
ก็ขอให้มันแบบยังผ่านไปได้ด้วยดีดีกว่า
กลับมาครั้งนี้เหรอคะก็พยายามค่ะพยายามหาเวลาไปต่างจังหวัดก็ได้
หรือว่าเจอกันให้มากขึ้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เวลา
เข้าใจป่ะคือคือถ้าเกิดปัญหาอยู่ที่เวลามันก็คงแก้ได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้ว
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เวลาเข้าใจป่ะถามเราเราไม่เข้าใจ

อยากจะรู้ว่าตกลงมันคืออะไรถ้าไม่ใช่เรื่องเวลามันคืออะไร
ขาเตียงแน่นปึ๊กเหมือนเดิมรับรองว่าไม่มีสั่นคลอยไม่มีหักแน่นอน
แต่ว่าเรื่องลูกยังไม่อยากมีตอนนี้เนาะเก็บไว้ก่อน